เอาละครับอีกหนึ่งเรื่องในโลกโซเชียลของไทยเรานะครับ
ที่เดือดร้อนฟองปุดขึ้นมาเลย

โอ้โหออกมาจากความร้อน
เนอร์โกรธจนพิมพ์ออกมาต่อ
ความโกรธกับมือเลยทีเดียว
ภาษาสัพพนามเป็นคำโบราณด้วยนะครับ
ซึ่งเป็นการโพสต์ข้อความหลังจากที่คุณแบงค์วงแคสบอกว่า

ซึ่งเป็นอดีตอดีตมือกลองของวงเนี่ยนะครับ

แล้วก็โพสต์ข้อความออกมาแบบนี้
โดยโพสต์ภาพยักษ์อนันต์ดาบเพชรธิกรนะครับ

มีเลือดไหลบนใบหน้าพร้อมระบุข้อความว่า
ผมพูดง่ายตอนแรกยังผมอยู่นะ

ถ้าไม่อยากจบผมก็ไม่จบครับ
ก็อาจจะไม่ให้ผมแล้วล่ะตอนหลังนะครับ
เป็นสรรพนามภาษาโบราณหน่อยนะครับ

มือกลองวงแคลชไม่เคยทำร้ายใครตั้งแต่เด็ก
ขอให้มาคุยกันแบบแมนนะครับ

ซึ่งถึงขั้นทำร้ายร่างกายบนถนนบางนาตราด

ประมาณว่านี่แหละมีเรื่องมีราว

คือชกคุณยักษ์สั่งสอนไป
ก็เลยเป็นเหตุให้คุณแบงค์วงแคลช
ได้โพสต์ตอบโต้กลับกันไปกลับกันมานะครับ

ได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสพบางแก้ว

เพื่อให้ปากคำในคดีที่ถูกทำร้ายร่างกาย
โดยมีบาดแผลที่บริเวณใบหน้าแล้วก็นิ้วก้อยฉีก
แล้วก็ได้บอกว่าเหตุเกิดขึ้นขณะออกจากบ้าน

แล้วก็ได้จอดรถลงไปซื้อกาแฟ
ก่อนมาถอยรถนั้นเกิดจังหวะเหมือนรถจะชนกัน
ไปฟังเสียงของยักษ์อนันต์นะครับ

เกิดจากเรื่องเล็กจากการคนขับรถสองคัน

คือบอกว่าผมถอยหลังจากที่จอดรถมา
เขาขับมาข้างหน้าเพื่อจะออกมาที่ถนนบางนาตาด

เขาบีบแต่อะผมก็เห็นแล้วผมเห็นอยู่แล้ว

ก็บอกว่าคุณก็ดูสิต่างฝ่ายก็ต้องดูกัน

เขาก็แบบขับรถมาจอดข้างหน้าผม

ก็แบบว่าลงมาผมก็เปิดกระจกคุย

ก็คุยไปเขาก็พูดแล้วเขาก็ว่าว่าว่าว่า

เขาต่อยต่อยต่อยต่อยต่อยแล้วก็โอเคโดนต่อยแล้ว

ลงจากรถด้วยอาการที่แบบสงสัยเราจะตัวใหญ่นั่นแหละ

นี่ก็เป็นคำเล่าเหตุการณ์ของคุณยักษ์อนันต์

ส่วนทางด้านของนายพรเทพมยมรัฐคู่กรณี
พร้อมด้วยทนายความมาพบตำรวจเหมือนกัน
ใช่ซึ่งทั้งสองคนนะคะก็ได้พูดคุย
ก่อนจะจบลงด้วยดีแล้วก็มีการจับมือกัน
จากนั้นนายพรเทพนะคะก็กล่าวว่า

จากนี้เนี่ยจะใช้สติให้มากขึ้น
อยากให้สังคมโดยเฉพาะแฟนคลับให้อภัยด้วย
แล้วก็หลังจากนี้จะโพสต์ขอโทษลงใน เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ
ในส่วนของคดีค่ะตำรวจต้องรอใบตรวจจากแพทย์ก่อนนะคะ
จึงจะสามารถสรุปอัตราโทษได้ว่าจะแค่ถูกปรับ
หรือว่าต้องส่งฟ้องศาลต่อไปค่ะ

ด้านของแบงค์วงแคลชได้ออกมาโพสต์ข้อความอีกครั้ง
โดยชี้แจงเป็นข้อนะครับนี่เลยนะฮะ
บอกว่ายอมรับว่าโมโหที่เห็นยักษ์นั้นถูกทำร้าย
แต่ยืนยันว่าไม่แลกไม่ทำร้ายร่างกายคู่กรณีคือแน่นอน
เพราะมีสมองและขณะนี้ก็เอากฎหมายเข้าช่วยแล้ว

คิดเลยว่าเพื่อนคนนี้จะไปมีเรื่องกับใครได้
สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นถ้าเพื่อนผิดก็ด่าแน่นอนด่าเพื่อนนะนะ
แต่นี่ไม่ผิดถึงแม้หากผิดก็ผิดน้อยกว่าคู่กรณีนะครับ

เขาก็เลยมีการเขียนชมคุณยักษ์ด้วยนะคะ
บอกว่ายักษ์เป็นคนโลกสวยที่สุดในวง
มาตอนไม่มีกินทั้งวงก็เลยตกใจแล้วว่า
โมโหยักษ์โดนทำร้ายแบบนี้ได้อย่างไร
เพราะน่ารักถึงวงจะแยกไปแต่ใจยังอยู่ที่เดิม
แต่คุณแบงค์เขาก็บอกนะแหมยักษ์โดนต่อยแบบนี้

และสุดท้ายก็เคลียร์กันได้จริงนะครับกับคู่กรณี
ก็นึกว่าวันที่ไปเคลียร์กันนี่นึกจะมีคุณแบงค์ไปด้วย
ถูกต้องแต่ก็ถือว่าจบได้ด้วยดี
ก็ถือเป็นเรื่องดีที่ผ่านมาแล้วก็เข้าใจกัน
สำนึกผิดก็โอเค ใช่ นะคะ ต่างฝ่ายต่างขอโทษแล้วไง